ท่านผู้ชมครับมีคดีที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ก็น่าเศร้าทีเดียวนะฮะเพราะว่า
ผู้ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยถูกแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
ที่เพิ่งรับเข้ามาทำงานได้วันเดียว

แบบที่แบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
คือเหตุการณ์ที่เจ้าของบ้านถูกฆ่าชิงทรัพย์
เกิดขึ้นตอนค่ำของวันที่สิบเก้ากันยายน
แต่ว่าเพิ่งจะมาพบศพกันเช้าเมื่อวานนี้
พระหัสบดีที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ
ตำรวจสพตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะครับ

อยู่ในตำบลโพพระยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุในบ้านพบศพของผู้เสียชีวิต

ชื่อว่านายนัทธปภานวิทย์วงธนจิรนาศหรือว่าเสียเล็ก
อายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
เสียเล็กหรือว่าที่คนในจังหวัดสุพรรณบุรี รู้จักกันในชื่อเล็กอรดานะฮะ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในสภาพคว่ำหน้าจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมอยู่หลายจุด
ทั้งที่ศีรษะหนึ่งแผลลำคอหนึ่งแผลกกหูหนึ่งแผล
ใบหูก็ฉีกขาดด้วยนะครับ
ในห้องนอนมีร่องรอยการถูกลื้อค้น
ในห้องน้ำก็พบโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ตกอยู่ในชักโครกสองเครื่องนะครับ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
นี่เป็นสภาพของที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายปรากฏว่า
มีเงินสดเจ็ดหมื่นบาท

แล้วก็พระเครื่องอีกสององค์ที่หายไป
นี่ฮะสภาพที่เกิดเหตุนะครับ
มีท่อนเหล็กยาวเก้าสิบห้าเซนติเมตร
ที่ตกอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพนะครับ

ไขควงนี่มีคราบเลือดติดอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะเชื่อว่า
นี่เป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ

สำหรับคดีนี้นะครับความคืบหน้าของคดี
พลตำรวจรีกะสนะแจ่มสว่าง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
เรียกประชุมชุดสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี

เพื่อที่จะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
แล้วก็ตรวจหาพยาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ซึ่งคดีนี้ตำรวจยืนยันว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นลูกจ้างชาวพม่าชื่อว่านายโซ
ซึ่งเพิ่งเข้ามาทำงานในบ้านของผู้ตายได้แค่วันเดียว

นี่ฮะผู้ตายรับเข้ามาทำงาน
ก็คือเมื่อวันที่เกิดเหตุเกิดเรื่องนั่นแหละ
สิบเก้ากันยายน
แล้วตอนค่ำก็ฆ่าชิงทรัพย์เขาเลยแล้วก็หนีไป
ก่อนที่พระหัสสบดีตอนเช้ายี่สิบกันยายน

ส่วนผู้ตายนั้นไม่เคยมีประวัติเรื่องบาดหมางกับคนในพื้นที่นะ
ญาติก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปรับคนงานชาวพม่าคนใหม่

ที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย

ส่วนการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายขณะนี้
ตำรวจชุดสืบสวน กระจายกำลังกันสกัดแล้วนะครับ
ตามเส้นทางที่คาดว่านายโซจะหลบหนีไป
เนื่องจากทางการข่าวพบว่าในโซในขณะนี้
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
แต่ก็มั่นใจว่าจะยังคงหลบหนีกบดาน
อยู่ในแถบจังหวัดรอยต่อของจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ได้ประสานตำรวจในพื้นที่แถบแนวชายแดน
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดในการช่วยสกัดจับคนร้าย
คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานในการจับกลุ่มนะฮะ ตามทางการสืบสวนเขาก็คงต้องน่าจะต้องหลบหนีกลับไปประเทศเขานะครับ ซึ่งณเวลาเนี้ยเราก็ส่งกำลังไปติดตามตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะขณะนี้ก็ยังยังอยู่ตามแนวแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะฮะก็ก็พอจะได้เบาะแสนะครับ ก็ ว่าเขาหลบหนีไปไป
นั้นก็เราต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งนะครับ

เราจะ จะหาทางจับจับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
มันขั้นตอนในการในการเอาตัวมาเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
ก็กำลังเรามีทั้งของ ของกองเมืองนะครับ
ของสืบจังหวัดแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางภาค
มูลเหตุจูงใจ นะครับ
มันก็ เรื่องประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ

ได้ทรัพย์สินไปจำนวนพอสมควรนะฮะอาวุธก็

หมดอยู่แล้วตอนนี้เราก็เน้นไปที่การติดตามเป็น เป็นเรื่องสำคัญกว่า
แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็บอกว่าในโซผู้ต้องหาชาวพม่า
พบกับเสียเล็กช่วงเช้า สิบเก้า กันยายน
ระหว่างที่เสียเล็กไปคุมไซส์งานก่อสร้างค่ะ
นายโซเนี่ยอยู่ในไซส์งาน
ซึ่งเป็นจังหวะที่เสียเล็กกำลังต้องการคนงานมาทำร้านอาหารที่รับเหมาเอาไว้
ในโซก็เลยขอมาทำงานด้วยเพราะว่าตกงานอยู่
โซก็อ้างกับเสียเล็กว่าไม่มีเสื้อผ้า

เสียเล็กใจดีควักเงินให้ในโซไปพันหนึ่งนะ

จังหวะที่ควักเงินให้ในโซนี่แหละ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าในโซนน่าจะเห็นเงินในกระเป๋าสตางค์ของเสียเล็ก
ว่าเงินเยอะเงินปึกใหญ่
คือตอนนั้นเสียเล็กมีเงินสดอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นบาท
คาดว่าเห็นตั้งแต่ตอนนั้น
นายโซก็ขออยู่กับเสียเล็กด้วย
เสียเล็กก็ใจดีไงคะ ขี้สงสาร ครับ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

ของตำรวจกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่านายโซหนีเข้าไปในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะฉวยโอกาสก่อเหตุขณะที่เสียเล็กนอนหลับอยู่นะคะ
เชื่อว่าผู้ตายคงคงหลับอยู่แล้วก็ ถูกทำร้ายถึงแก่ความตาย
คิดว่าคนร้ายต้องการประสงค์ต่อทรัพย์ เห็นว่าคงคงเห็นมีทรัพย์สินอยู่ในห้องของผู้ตาย ครับ
ก็ คงจะฆ่าแล้วก็ เอาส่งต่อทรัพย์เอาทรัพย์ไป จากการสืบสวนก็เราก็หา
พรรคพวกเพื่อนฝูงเครือญาติของของผู้ต้องหาที่ที่ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ในอยู่ในเอ่อ
ในประเทศไทยเราเนี่ยก็ตามตามอยู่ก็เราก็ไปตามบางส่วนแล้วก็ปรากฏว่า เอ่อ
นายผู้ต้องหารายนี้ก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนที่ ที่เคยที่เคยอยู่ด้วยกัน นะ
ก็ ที่ที่บ่อพลอยก็ไปหาที่เมืองกาญจนบุรีนะฮะแล้วก็แล้วก็ออกจากบ้านนั้นไป
ด้านพันตำรวจเอกสมพรพุกหอมผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรี
ยืนยันว่าตอนนี้ได้มีการเรียกพยานแล้วก็คนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นพี่ชาย
หรือภรรยาของไนโซที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี

คือสอบปากคำประมาณสักสิบคนได้แล้วอะค่ะ
ทุกคนให้การในทิศทางเดียวกันบอกว่า

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะ
ว่านายโซหนีไปกบดานที่ไหน

ทั้งประสานทั้งตชดทหารนะครับแล้วก็พื้นที่ไซโยก
ถ้าเกิดหากออกนอกประเทศจริงเราก็ต้องประสานทางทางเพื่อนบ้านด้วย
นะครับของต่างประเทศต่างๆนะครับจะพยายามเต็มที่แล้วกัน
อย่างนี้ที่ผู้ต้องหาไปเจอช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงสายเนี่ย
ให้การสอดคล้องหมดนะครับแล้วตอนนี้เราไปที่หมายสุดท้ายแล้ว
ครับ นะแล้วก็รอฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นไงนะครับ แสดงว่าใกล้แล้วใช่ไหมครับ
สุดท้ายละที่หมายเนี่ยครอบคลุมแล้วตรงเนี้ยลงปูพรมแล้ว
แล้วถ้าฟังจากที่ญาติยาดของเสียเล็กผู้ตายเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
โอ้โหมันเหมือนนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่าชัดเลยนะฮะ
อย่างพี่สาวของเสียเล็กเนี่ยบอกว่าค่ำวันที่สิบเก้า
น้องชายเนี่ยขับรถกลับมาที่บ้านหลังจากที่ไปตรวจงานที่ไซส์งานก่อสร้างมา
อ่ากำลังสร้างร้านอาหารแถวตัวเมืองสุพรรณบุรีไม่ไกลจากบ้านมากนัก
ตอนกลับมาเนี่ยมีคนงานชาวพม่ากลับมาด้วยสามคนมานั่งกินข้าวด้วยกัน
พี่สาวก็นั่งอยู่ด้วยนะจนสองทุ่มก็แยกย้ายกันไป
คนงานก็กลับบ้านพักคนงานนะ แต่มาเปิดภาพวงจรปิดดูเนี่ย
ก็พบว่านายโซวัยยี่สิบสองปีคนงานคนใหม่เนี่ยเพิ่งมาทำงานวันแรก
ถือกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาพักที่บ้านของน้องชาย
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็คิดว่าคงมาทำงานวันแรก
หลับที่นอนคงจะยังไม่มีชัดเจนอะไรน้องชายคงอ่า
ให้มานอนที่ในบ้านไว้ก่อน กระทั่งตอนเช้าของวันพฤหัสนะ
เช้าเมื่อวานนี้ ก็มีผู้ที่เขาจะมาตามน้องชายเนี่ย
ก็มาหาที่ห้องปรากฏว่าห้องล็อกเข้าไม่ได้นะ
ก็เรียกอยู่นานก็เลยเอกใจไปตามญาติญาติ
เอากุญแจมาไขเป็นกุญแจสำรองเข้าไปนี่พังงะเลย
เพราะว่าพบว่าเสียเล็กนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
แล้วนายโซคนงานพม่าคนนี้ ก็หายตัวไป
พร้อมกับทรัพย์สินของน้องชายที่ถูกลื้อค้นแล้วก็หายไปหมดเลย
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ด้วยด้วยน้องชายเราเป็นคนที่ขี้สงสารคนด้วย
แล้วมีน้ำใจอะ ก็เด็กเนี่ยที่มาเลี้ยงเนี่ย
ก็จาก พวกพูดง่ายก็คือเหลือขอก็เอามา
มาเลี้ยงไว้แล้วก็มาเป็นลูกทำว่าเออ
ส่งให้เรียนกศนเนี่ยทุกคนถามเด็กพวกนี้ได้
เขามีน้ำใจเขาอยากให้ไอ้คนที่ไม่ดีก็ให้กลับตัวนะ
ไปเสพยงเสพยา คือไม่อยากให้เป็นภาระสังคมอะค่ะ
ให้เขาเป็นคนดีแต่เขากลับมาเสียเสียเพราะว่า
เขาช่วยเหลือเขาไม่คิดไงคะเขาก็คงไม่คิดอะ
มีคนงานในบ้านของเสียเล็กนะครับที่ชื่อว่าในบั๊กนะครับ
เป็นคนที่ไปพบศพเสียเล็กเป็นคนแรกบอกว่า
ตอนที่เสียเล็กจะรับตัวในโซมาทำงานเขาก็บอกกับเสียเล็กนะ
ว่าคนนี้ผมไม่เคยเห็นนะไม่รู้จักด้วยไม่รู้จักมาก่อนเลย
ผมไม่รับประกันนะว่าเขามีนิสัยใจคอยังไง
แต่ที่รู้ก็คือนายโซไม่มีเอกสารเข้าเมืองอย่างถูกกฎหมาย
แต่เสียเล็กยืนยันว่าไม่เป็นไรรับมาทำงานด้วย
เขาก็ไม่ได้ขัดอะไรนายนะครับกระทั่งเช้าวันที่ยี่สิบกันยายน
ก็คือเมื่อวานนี้เห็นว่านายหายไปไม่เปิดประตูบ้านออกมากินข้าวเหมือนทุกวัน
ก็เลยไปเรียกก่อนจะเห็นว่าห้องเนี่ยล็อกจากด้านนอกนะครับ
ก็โทรศัพท์ไปหาแต่เสียเล็กก็ไม่รับสาย
ก็เลยไปตามพี่สาวของเสียเล็กให้มาดูเปิดห้องก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
ไอ้นั่นก็พูดพม่าใส่ว่าพี่ผมไม่มีไม่มีเสื้อใส่แล้วก็ไม่มีห้อนอยู่อะไรอย่างงี้ ผมก็เลย แล้วเราก็มาแปลให้
ว่าให้ผมมาทำความสะอาดห้อง แต่ผมไม่ว่าง
หน้าห้อเฮียเลยดีไหมบัส ก็ผมว่าดี

ผมก็บอกจะผมโทรหาเฮียทำไมไม่รับสาย
บอกว่าเฮียเสียแล้วผมก็เลยไม่เชื่อหรอก
ผมวิ่งมา เฮียเสียแล้วเฮียคนที่ช่วยเหลือผม

มันทำเมียผมยังไงผมจะอยากทำมันอย่างนี้ด้วย
แล้วก็เบอร์หานชีวิตด้วย ผมจะขอ

ยายผมดีจะดีใจผมไม่ไม่รู้จะดียังไง
ถ้าเฮียไม่อยู่ผมก็ผมก็ลำบากแล้วตอนนี้

สำหรับเสียเล็กนะครับ
ก็เป็นผู้ที่คนเมืองสุพรรณบุรีรู้จักกันดี
ในชื่อเล็กอรดานะฮะอายุสี่สิบแปดปีครับมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ประสบความสำเร็จมีฐานะร่ำรวยนะครับ
แล้วก็หันมาทำธุรกิจเรื่องบ้านจัดสรร
มีหมู่บ้านที่ทำเป็นบ้านจัดสรรชื่อหมู่บ้านอรดานะฮะ
ก็เลยเรียกกันว่าเสียเล็กอรดานะครับ
ประสบความสำเร็จมากนะครับโครงการบ้านนี้ขายได้กำไรหลายสิบล้าน
มีฐานะอยู่ในระดับเศรษฐีในพื้นที่สุพรรณบุรี
ระยะหลังเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็หันมาประกอบธุรกิจ

ปัจจุบันก็มีงานอยู่หลายพื้นที่
ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็มาเจอกับเรื่องของคนงานที่รับมาทำงาน
แล้วก็มาฆ่าชิงทรัพย์ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ครับค่ะ นะคะ